มาดูเด็กแว้นหนองคายชักเหิมเกลิมเอาใหญ่แล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าขี่รถเสียงดังก็เรื่องของคุณนะจะเจ็บจะตายจะเป็นอะไรก็เรื่องของคุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณนะสิคะ
แว้นที่หนองคายค่ะขี่เลยลักษณะเป็นเสือหมอบ ปรากฏว่าไปขวางหน้ารถกู้ภัย อ๋อนอนนอนนอน
ที่เขากำลังจะไปรับผู้ป่วยติดเตียงคุณขาขวางแบบนั้น
ลากยาวไปสักประมาณสองกิโลเมตรซ้ายก็ว่างไม่หลบนะคะ
ว่างจนถึงขั้นว่าไปแวะทานข้าวขาหมูอิ่มแล้วอะก็ยังหลบทันแต่ไม่หลบค่ะ
ขวางแบบนั้นไปสองกิโลถามว่าผลที่เกิดขึ้นคืออะไร
ผู้ป่วยที่กู้ภัยไปจะไปรับเนี่ยท่านเสียชีวิตนะคะ
ท่านเสียชีวิตคุณผู้ชมดูข่าวนี้แล้ว
โดยเฉพาะผู้ปกครองโดยเฉพาะเด็กแว้นดูแล้วเนี่ย
ตาซ้ายอย่าทะลุตาขวาหูขวาอย่าทะลุหูซ้าย
ดูแล้วเป็นอุทาหรณ์ไปด้วยเพราะลักษณะพฤติกรรมแบบนี้
ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะแล้วเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
คุณผู้ชมคือเอาเหอะคุณเป็นฆาตกรฆ่าคนตายได้เลย
ทำแบบนี้นะคะ แล้วกู้ภัยเล่าให้เราฟังว่า
เปิดไฟก็แล้วไซเรนก็แล้วแต่ว่าเด็กแว้นรายเนี้ย
อย่าเอาความสนุกความคึกขนองมาล้อเล่นกับชีวิตคนคน
ซึ่งก็จริงซึ่งก็จริง
นักข่าวไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่ในรถ
รถกู้ภัยคันนี้ที่จะไปรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
ชื่อว่าคุณอนุชัยมหามาศ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ตัวเขาเองได้รับแจ้งจากทางโทรศัพท์ปลายสายบอกว่า
ให้ไปรับผู้ป่วยหญิงอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นผู้ป่วยติดเตียง

ขณะที่ขับรถไปรับเปิดไฟและไซเรนตามปกติ
ก็ต้องเปิดนะเพื่อเป็นการเบิกทางให้ไปได้สะดวก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุถึงถนนมิตรภาพน้องคายอุดรธานี
หน้าห้างแมคโครจู่แว้นไม่ได้รับเชิญค่ะ
รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซคันนี้ของเด็กแว้น
แซงรถเก๋งขึ้นมาแล้วก็มาขวางหน้ารถกู้ภัย
ไม่ยอมหลบไปเลนซ้ายเป็นระยะทางกว่าสองกิโลเมตร
สุดท้ายกู้ภัยบอกว่าไม่หลบใช่ไหม
หลบเองก็ได้ตัดสินใจหลบนะคะ
แล้วก็ถ่ายภาพนี้ไว้เป็นหลักฐานด้วยดีมากค่ะ
เอาให้รู้ประจานกันเลยนะคะว่ามีคนแบบนี้อยู่จริง

ปรากฏว่าผู้ป่วยรายดังกล่าวเนี่ยคุณค่ะ
ตอนที่กู้ภัยไปถึงท่านไม่รู้สึกตัวแล้วนะคะ

กระทั่งรถกู้ชีพของโรงพยาบาลน้องคายมาถึง
มาถึงเสร็จปุ๊บก็ได้มีการเปลี่ยนถ่ายรับผู้ป่วย
นำส่งต่อที่โรงพยาบาลน้องคาย

ท่านเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
มอเตอร์ไซค์แซงรถเก๋งเหรอวะ ใช่ครับแซงขึ้นมาขวาแซงแล้วก็แช่ยาว
มาเรื่อยจนถึงสามแยกบายพาสครับ ประมาณสองกิโลครับว่าผมเลยได้ถ่ายรูป รถคันนั้นไว้แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ระยะทางประมาณสักกี่กิโล
คุณผู้ชมคะมีปฏิกิริยาจาก
แว้นผู้ชายคนนั้นออกมาแล้วค่ะ

สายไปซะแล้วนี่นะเขาอ้างบอกว่าเขาสำนึกผิด
ที่มาโพสต์เฟซบุ๊กขอโทษเนี่ยอยากจะขอโทษ
ญาติของผู้เสียชีวิตตัวเขาเองไม่รู้จริงว่ามีรถกู้ภัยตามหลังมา
ไม่รู้ทั้งไฟและไซเรนบอกว่าไม่รู้เพราะเขาบอกว่า
ผมไม่ได้ยินเสียงไซเรนคุณไปตรวจหูหน่อยไหม

เอาล่ะคุณผู้ชมแต่ต้นรายการบอกไปแล้วว่า
ดูข่าวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์เพราะไอ้ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้
มีความผิดตามกฎหมายย้อนกลับไปหลายกรณี
ก่อนหน้านี้ตำรวจกองปราบเคยออกมาบอกว่าไอ้
ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้หากมีเจตนาไม่หลบรถพยาบาล
รถกู้ภัยจะมีความผิดตามพรบจราจรทางบก
คือปรับไม่เกินห้าร้อยบาทมันน้อยไปใช่ไหม
หรืออย่างไรถึงกล้าทำแบบนี้ยังไม่หมดนะคะ

ถ้าเกิดว่าไอ้ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้
เป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต
คุณอาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหาคือ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้
ลักษณะแบบนี้คุณค่ะเดี๋ยวต้องไปสู้กันอีกครั้งนะ

เจตนาหรือไม่เจตนาแต่ดูแบบนี้

คือเจตนาจะอ้างบอกว่าไม่ได้ยินเสียงไซเรนน่าจะเป็นไปได้ยาก